แปดนาฬิกาแปดนาทีเช้านี้ฝนเริ่มซาแล้วนะฮะ

ถ้าเจอพี่ทิศเป้ตรงนี้ฮะ ค่ะกลับมา อีกแล้วนะ ขอรอยยิ้มสักนิดครับ สองท่านครับ โอ้โห ให้เยอะเลยฮะเนี่ย
ให้สามนิดเลยค่ะ ครับผม
ไปเจอสีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้ได้เลยนะครับ
วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของลีลาการขายของพ่อค้า
หล่อคนนี้ครับเขาบอกว่าลีลาไม่ธรรมดา
เทคนิคแบบไหนนั้นไปเชิญชมได้เลยครับ
แหมเสียงดีจริงนะพ่อคุ
ที่ร้องเพลงเจ้าอยู่นี้เขาเป็นพ่อค้าหาบห่อหมกปลาช่อนมาขายครับคุณผู้ชมครับ
แต่พ่อค้าอรุณสุขดีกลับร้องเพลงลูกทุ่งเดินไปหายไปซะงั้นนะครับ
แล้วลูกค้าเขาจะรู้ได้ไงว่าขายอะไรกันแน่
แต่เอ๊ะมาอุดหนุนกันไม่ขาดสายกันเลย

แม่ลูกค้าประจำก็คงเข้าใจ
แต่ลูกค้าใหม่นี่ครับต้องชะโงกถาม
ขายอะไรนะพ่อคุณ ถึงจะได้กินห่อหมกล่ะสิครับ
คนอย่างหนูไม่ต้องของเล่นอะไรเยอะหรูหราราคาแพงหรอกครับ แค่ลูกโป่งสามลูกผูกแขนผูกขาหนูก็เล่นได้แล้วหัวเราะร่าเริง ได้ทั้งวันละครับแล้วยังได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ แค่ขยับก็

ใช้ปากแทะแบบผมหรอกนะครับ แค่เห็นเขาปอกๆก็รู้แล้วว่า เขาต้องเอาเปลือกมันออก ถูกต้องไหมครับเจ้านาย